สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก่อนดูข่าวอื่นๆที่ได้โปรยไปเมื่อสักครู่ต้องตามเรื่องการเมืองก่อนครับเพราะว่า ภายใน สามสี่ วันนี้ต้องจบ ต้องจบครับ ตัวแปรสำคัญ ที่เขาเรียกกันว่าตัวแปร ก็คือ
พรรคภูมิใจพรรคประชาธิปัตย์กับภูมิใจไทยสองพรรค ซึ่ง ดูตาม ข่าวกันแล้วเนี่ยหนังสือพิมพ์พาดหัววันนี้ ดูเหมือนว่ายังไม่แน่ แต่คอการเมืองเขาบอกว่าแน่แล้วไปอยู่กับพรรคพลังประชารัฐนั่นแหละ แต่ต่อให้ประชาธิปัตย์ กับภูมิใจไทย ไม่ไปร่วมกับพลังประชารัฐ
พรรคพลังประชารัฐตอนนี้รวมกับพรรคเล็กๆมีเสียงพอที่จะโหวตนายกรัฐมนตรีเป็นพลเอกประยุทธ์ได้ ดูการเมืองตอนนี้อย่าดูความหวังอย่างเดียวแต่ต้องดูความจริงด้วยครับ ต้องอยู่กับโลกความเป็นจริงอย่างที่คุณจตุพรพรหมพันธ์ว่า โลกความเป็นจริงก็คือว่าบทเฉพาะการ ของรัฐธรรมนูญฉบับนี้
เขียนไว้ว่าภายในห้าปี นายกรัฐมนตรีต้องมาจากการเลือกของสองสภารวมกันคือสสบวกสว ในรัฐธรรมนูญหลักเนี่ยเขียนไว้ว่า
เลือกนายกให้สสเลือกกันเองก่อน ถ้าไม่ได้แล้วถึงค่อยเอาสวมาเลือกด้วยแต่บทเฉพาะการ บอกว่าไม่ต้อง
เอาสว มาร่วมเลือกนายกเสียตั้งแต่ตอนต้นแล้วจะเป็นอย่างนี้ไปอีกห้าปี

ฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้สวมีสองร้อยห้าสิบ อย่าไปหวังว่าเขาจะแตกแถวครับ
เอาเป็นว่าสองร้อยห้าสิบมัดกันแน่น
แล้วไปบวกสอสอแค่หนึ่งร้อยยี่สิบหกเท่านั้นครับ
ก็จะได้สามร้อยเจ็ดสิบหก
เกินครึ่งของสองสภาแล้ว
แต่ในสภาพความเป็นจริงตอนนี้พลังประชารัฐ
เขามี หนึ่งร้อยสิบห้า บวกพรรคเล็กๆที่ประกาศชัดเจนไปวันก่อนอีก สิบเอ็ด
บวกรักผืนป่าที่ประกาศตามมาอีกสอง บวกพลังท้องถิ่นอีกสามบวกพรรครปชของคุณสุเทพอีกห้า
รวมแล้วเนี่ยเขาได้ตั้งสามร้อยเก้าสิบหกแล้วครับ
เขายังไม่ต้องรวมกับชาติไทยพัฒนาชาติพัฒนาไม่ต้องมีภูมิใจไทยไม่ต้องมีประชาธิปัตย์
เขาก็เลือกนายกได้แล้ว
ต่อให้ทั้งหมดที่เหลือเนี่ยไปอยู่กับฝากเพื่อไทย ก็เลือกนายกไม่ได้ เพราะเสียงไม่ถึงครึ่งหนึ่งของสองสภา
ก็ทางนี้มีมากกว่าแล้วจะเอามาจากไหนล่ะครับ

ถ้าไม่มีภูมิใจไทย ไม่มีประชาธิปัตย์มา
เสียงไม่เกินครึ่งเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ที่จะจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย
แต่เขาคาดหวังในทางการเมืองเมื่อได้นายกรัฐมนตรีเลือกนายกนั่งอยู่นิ่งๆแล้วเนี่ย
ได้นายกแล้ว การเจรจาต่อรองที่จะเอาพรรคอื่นมาร่วมเนี่ย
ไม่เหมือนกับตอนยังไม่ได้นายก เพราะยังไม่ได้นายกก็ไม่มีความแน่นอน
แต่ถ้าได้นายกเห็นเห็นอยู่แล้วเนี่ย
พลังของอำนาจ มันจะดูดมาง่ายกว่าครับ
ฉะนั้นเอาเป็นว่า ประชาธิปัตย์ ภูมิใจไทย ถึงเวลานั้น ก็มา
ก็เชื่อว่าต้องมากับพักพลังประชารัฐ
เพราะไปห้อยติงไว้เป็นฝ่ายค้านอิสระ
ก็เกิดสภาพทุลักทุเลทางนี้ก็ตั้งรัฐบาลไม่ได้
ทางโน้นก็เลือกนายกไม่ได้
แล้วการเมืองมันมาถึงจุดนี้ได้ยังไง
มาถึงจุดนี้ได้ก็เพราะบทเฉพาะการเขาเขียนไว้อย่างนี้
เขาเขียนไว้อย่างนี้แล้วไม่ใช่เขียนไว้อย่างนี้
เฉพาะการเลือกตั้งคราวนี้ภายในห้าปีแรก
แปลว่าถ้ารัฐบาลอยู่ครบเทอม

สวก็ร่วมโหวตกับสสเลือกนายกตั้งแต่ต้นเหมือนกัน
แล้วถ้าสวยังผนึกกำลังกันสองร้อยห้าสิบไม่แตกแถว
หาสอสอมาได้แค่หนึ่งร้อยยี่สิบหก ก็เลือกนายกได้ แล้วค่อยถูลู่ถูกัง
ไปตายเอาดาบหน้า วิ่งดิ้นสู้ฟัดตั้งรัฐบาลกัน

ปัญหาก็คือว่า มีคนถามว่า
เอ้า ถ้ารัฐมนูล บทเฉพาะการเขียนไว้อย่างนี้
ขอโทษอะแล้วเราจะเลือกตั้งไปทำไมกันล่ะเนี่ย
เอานะ ตอบว่าอย่างน้อย พักการเมือง ที่ตั้งกันมารัฐบาล
ก็มาจากการเลือกตั้งของประชาชน
มันดีกว่ารัฐบาลที่ประชาชนไม่ได้เลือกมา
อย่างน้อย คนที่เป็นสอสอก็รู้ความเดือดร้อนของประชาชน
ว่าประชาชนเดือดร้อนกันยังไง
ฉะนั้นไปเป็นลูกหาบลูกหามตั้งรัฐบาลกับเขา
ก็อย่างน้อยก็จะได้รู้ว่าประชาชนเดือดร้อนยังไง
แล้วถ้าเข้าไปอยู่แล้ว ทำอะไรไม่ได้
ประชาชนเดือดร้อนเศรษฐกิจยังแย่เหมือนเดิม
อันนั้นเป็นเรื่องของประชาชนที่จะลงโทษกันเอง
แต่ว่าวันนี้จะต้องบอกให้รู้ว่า
ต้องคิดเหมือนคุณจตุพรคิด
ก็คือฝากเพื่อไทยอย่าหลอกตัวเอง
เรื่องคั่วที่สามก็อย่าหลอกตัวเอง

นี่ผมไม่ได้เชียร์พักพลังประชารัฐ
แต่กำลังจะเอาความจริงมาบอกให้หูตาสว่างว่า
ดูการเมืองต้องไปดูบทเฉพาะการของรัฐธรรมนูล
เมื่อเขารวมกันได้และตั้งนายกได้
สุดท้ายขึ้นมาเขาก็ต้องตั้งรัฐบาลได้
ถ้าตั้งไม่ได้เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย
อีกฝากหนึ่งก็เลือกนายกไม่ได้แล้วก็ยันกันอยู่อย่างนี้
แล้วถึงตั้งรัฐบาลได้สองร้อยห้าสิบสามเสียง
ประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยมีคนถามว่า

สภาชนะฝ่ายค้านแค่สามเสียง
และตัวเองก็ถอยออกมาองค์ประชุมไม่ครบ

เดี๋ยวสภาก็ล่มแล้วล่มอีก
อลละวนอลละเวงก็เคยเกิดมาอย่างนี้ตั้งหลายหน

ว่า รัฐมนูลเนี่ย
เขาเขียนให้มันคานอำนาจกัน
ถ้าคุณวุ่นวายกันมากฝ่ายบริหารมีอำนาจ
นายกมีอำนาจยุบสภา
ถ้ายุบสภาแล้วก็เจ๊งกันหมดนะ

หรือจะสงบเสงี่ยมหน่อย

มีมีตำแหน่งกันไปอย่างนี้

นายก ประกาศหรือขู่จะยุบสภา

นี่เป็นธรรมชาติการเมืองนะครับ
ฉะนั้นวันนี้เอามาบอกให้ฟังว่า
ความหวัง ความฝัน

ต้องอยู่กับความเป็นจริง

รู้สึกยังไงเลือกกันมายังไง
แล้วเขาจะไม่ลงมติ

เขาจะไม่ยอมไปรับใช้

ถ้าคิดอย่างนั้นเราก็ไม่ควร

บอกให้รู้ว่านี่คือสภาพ

คุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ นะครับอย่ากระพริบตาเลยนะ เรื่องของการเมืองนะอาจารย์ขอบคุณนะครับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วย ก็จะมีการวิเคราะห์การเมืองแบบนี้ต่อเนื่องนะฮะเพราะว่าช่วงนี้ต้องติดตามจริง คือบางคนมองข้ามช็อตไปปูดโผคอรมอมาแล้วแต่โผก็คือโผเอาเดี๋ยวใจเย็นๆ ค่อยๆ ไปทีละ step ด้วยละกัน